สนับสนุนโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
แว็กซี่ ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนังเป็นที่นิยมแพร่หลาย
ใช้กะทิพร้าวหอมแล้วขายดีรวยรวยรวย
ท้องเสียปวดท้องแน่นท้องมองหายาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน
คิวมินซี เครื่องดื่มขิงสกัดเข้มข้นผสมน้ำผึ้งใส่ใจตัวเองด้วยขิง
ใหม่สบู่สมุนไพรอิงออนส้มมะละกอสวยจริงอิงออน
ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน
น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยอร่อยคุ้มค่า
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะใน เฟซบุ๊ก เฮ้ยนี่มันฟุตบาทไทยแลนด์เนี่ย
ได้โพสต์ภาพต่างแล้วก็คลิปเหล่านี้
เป็นการสะท้อนปัญหาของชาววิวแชร์นะว่าโอ้โหถ้าเกิดว่าต้องนั่งวิวแชร์
แล้วเส้นทางเนี่ยมันปลอดภัยไหมล่าสุดค่ะ
ภาพทางด้านขวามือที่คุณผู้ชมเห็นนี่ถามหน่อยว่านี่อยู่เขตสะพานสูงหรือเปล่า
สะพานหรือบันไดสู่ขิตไปสู่สวงสวรรค์
ขิดแปลว่าแปลว่าตายอะเออแล้วเขาก็โพสต์ข้อความประชดว่า
เหมาะกับวิวแชร์มากดูสิคะแค่ขนาดคนเดิน

สะพานนี้อยู่ในซอยเอกชัย สามสิบสาม ค่ะ ก็มีความกว้างเนี่ยเมตรครึ่ง

แล้วก็ฝั่งหนึ่งเหมือนกับสำหรับคนเดิน
แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยวิวแชร์จะใช้ช่องทางร่วมกับมอเตอร์ไซค์ได้
แต่ว่าพอสะพานสูงแบบนี้ค่ะไม่รู้ว่าวิวแชร์จะขึ้นไปได้ยังไง
ทีนี้ก็มีคนไปตอบคอมเมนต์เหมือนกันนะว่าจริงสะพานนี้ที่สร้างสูงเนี่ย
เพราะว่าสร้างให้พ้นหลังคาเรือสินค้าในอดีตที่เขาจะล่องมาค้าขายในคลองสนามชัย
คือเวลาน้ำขึ้นไงหลังคาเรือสูงก็จะได้ลอดใต้สะพานนี้ได้เลย
แต่พอทุกวันนี้ ไม่มีเรือมาเข้ามาแล้วเนี่ยทำไมนะกรุงเทพยังสร้างสะพานตรงนี้สูงเหมือนเดิม
มันจำเป็นต้องสูงขนาดนี้ไหมอันนี้ชาววิวแชร์เขาก็ฝากผู้ว่าคนใหม่นะคะ
ช่วยนำไปพิจารณาเรื่องนี้ด้วยเออแต่บางคนก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ให้สำหรับเหมือนกับเข็นเข็นรถจักรยานเข็นมอเตอร์ไซค์ขึ้นไป
อาจจะไม่ใช่ทางหลักที่จะสัญจรสำหรับคนที่ใช้วิวแชร์ ครับ
จากนั้นค่ะย่านนี้มีอีกสองสะพานนะที่ใช้งาน
ชาวบ้านเขาบอกไม่คุ้มค่าก็คือสะพานวัดไซให้เฉพาะคนข้าม
แล้วก็สะพานวัดสิงห์คือสูงชันเหมือนเหมือนกับสะพานเอกชัยสามสามอะค่ะ
รถข้ามได้คนข้ามได้แต่ก็ไม่มีช่องทางสำหรับวิวแชร์
อันนี้ก็เป็นเสียงสะท้อนมาจากชาววิวแชร์นะคะ